ไทยรัฐสุดสัปดาห์วันนี้นะคะสกู๊ปพิเศษของเราค่ะ
บอกเลยว่าเป็นวงคอปเวอร์ที่น่ารักมากมีเสียงใสของนักร้องด้วยนะคะ
ล่าสุดมีเพลงซิงเกิ้ลใหม่เป็นของตัวเองด้วยนะคะกับเพลงแค่คิดก็ผิดนะคะเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่าแค่คิดก็ผิดค่ะ เป็นซิงเกิล original เพลงแรกของพวกเราค่ะ
ก่อนหน้านี้เรามีอัลบั้มแล้วนะครับ เป็นอัลบั้มที่รวมรวบรวมเพลงที่เรานำมาใช่
อันนี้เป็นซิงเกิลแรกที่เป็น original เพลงของเราเอง original Original
ก็จริงๆแล้วคือพวกเรามีความตั้งใจอยากจะทำเพลงที่มันเป็นของตัวเองมาตั้งนานแล้วอะค่ะ
ก็ด้วยจังหวะเวลาอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะก็เลยทำให้มันล่วงเลยมาถึงตอนนี้
แล้ววันนี้คือเป็นวันที่แบบ เราได้ทำแล้วจริงๆอะค่ะก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ฟังกัน ครับ
ซิงเกิลนี้เนื้อหาเพลงก็เกี่ยวกับการ นอกใจใช่ อืมโดนแฟนนอกใจไม่ใช่การนอกใจแฟนการโดนแฟนนอกใจ
เป็นมุมมองที่ เราเป็นคนโดนกระทำใช่ไหมครับ
แต่เรามองกลับกันว่า ทำไมคนนั้นน่ะเขาถึงกล้าทำแย่ๆกับเราขนาดนั้น
เพราะถ้าเป็นเราเราคงไม่กล้า แค่เราคิดว่าเราจะทำเราก็คิดก็รู้สึกผิดแล้ว
เราเห็นเนื้อเพลงนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเออจริงความรักมันก็มีมุมนี้อยู่นะ
มุมที่แบบเธอทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งมันไม่ค่อยได้ยินใครถ่ายทอดออกมาเป็นเพลง
เราก็เลยหยิบมันมาทำให้มัน เป็นตัวแทนความรู้สึกเจ็บปวดของ ของคนที่โดนกระทำ รู้ก็รู้สึกผิดแล้วฉันก็คงไม่กล้าจะทำแล้วเมื่อฉัน
มาเล่นให้คือเป็น น้องเป็นนักแสดงที่มีความสามารถนะคะ

ใช่สื่อสารออกมาได้แบบดีมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือร้องไห้ทั้งเรื่องเลยนะคะ
แต่น้องเขาแบบเล่นดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คาดหวังพอสมควรเนาะคาดหวังมากเลยแหละ

Original เพลงแรก นะครับเราก็อยากจะ ให้ทุกคน ฟังกันชอบกันเยอะๆนะฮะ ใช่ อืมเมื่อฉันนึกภาพเธอ
คือฉันคิดอะมันนานมากแล้วประมาณสี่

ซึ่งระยะเวลาเนี้ย

แล้วก็ ก็เลยพูดกับพี่แทนคือคุยกับพี่แทน
พี่แทนคือโปรดิวเซอร์ของพวกเราอะนะคะ

จะทำยังไงให้มันดูแบบแตกต่างจากที่ผ่านมาที่เราเคย cover มาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือบางทีเรารู้สึกว่าเพลงอย่างอย่างฉันคิด
อย่างเพลงเก่าๆที่เราเคย cover กันเนี่ย
รู้สึกว่าเนื้อหามันมีความ

เราจะทำไงให้มันเป็นมีความเป็น feminine ที่สูงขึ้นมา ใช่

แทนอยากทำเพลงที่มันดูแบบโตขึ้น

ดูมีเหตุมีผลมีความเจ็บปวด
มีอะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ก็เลยออกมาเป็นเพลง นี้

Part ดนตรีต่างๆ ก็ดูเต็มขึ้นกว่าที่ผ่าน
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเพลงแค่คิดก็ผิดนะคะ

ฉันลองคิดดูก็รู้สึกผิดแล้ว ฉันก็คงไม่กล้าจะทำแล้ว เมื่อฉันนึกภาพเธอกำลังเสียใจ แค่เท่านี้น้ำตาก็เอ่อล้น มันเจ็บแทบทนไม่ไหว อยากจะรู้เธอทำได้ยังไง ถ้าเป็นฉันนั้นคงทำมันไม่ได้

กับน้องปามแล้วก็คุณบอยมือกีต้านั่นเองนะคะ

เพลงนี้มีชื่อว่าแค่คิดก็ผิดนะคะ
ตอนนี้เนี่ยปล่อยไปสามสัปดาห์ยอดวิวสามแสนกว่าแล้วนะคะ